เคยดิชอบด้วย คนละแก้วสองแก้ว

นะ ชอบเหมือนกันเลย
กินน้ำลำไยยังไงเขาคิดเงินมาแปดร้อยเจ็ดบาท
อันนี้คำถามคือถ้ากินน้ำลำไยแปดร้อยเจ็ดบาท
ไม่ร้อนในแย่เหรอในปากถูกไหมฮะ
มันมีใบเสร็จของร้านอาหารร้านหนึ่งอยู่ที่ขอนแก่น
ไหนอะ น้ำลำไย น้ำลำไยเห็นไหม แปดร้อยเจ็ดบาท
น้ำลำไยพีคืออะไรอะ นั่นน่ะสิ
เพอร์เฟค พิเศษ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
โปรโมชั่นโปรโมชั่นก็น่าจะถูก ดิ เห็นไหม อ่า
สินค้าน้ำเปล่าสองสี่สิบเห็นไหมแล้ว
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเงินเก้าร้อยเจ็ดบาท
แต่มันงงตรงน้ำลำไยพีไอ้สามหน่วยเนี่ยแปดร้อยเจ็ดบาทคืออะไร
ปกตินี่สามหน่วยก็คือเป็นแก้วนึกออกไหม

คือต้องบอกว่าภาพของใบเสร็จอันนี้
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้พาร์ทสองเนี่ยเขาเอามา

แต่คนเห็นแล้วบอกว่านี่มันน่าจะเป็นการตบตาเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
จริงคุณขายแอลกอฮอล์หรือเปล่าเพราะที่ขอนแก่นเขาห้ามขาย
แต่คุณเขียนในบินเป็นน้ำลำไยแทนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่า
หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่อย่างไรไอ้ร้านนี้เขาแอบถ่ายหรือเปล่า
นะฮะนี่คนก็เอามาโพสต์เอาไว้ในเพจนี้ก็เอามาโพสต์เอาไว้
ขายแบบชิลๆมากใส่แก้วทึบอะไรแบบเนี้ยนะฮะก็เลยเป็นภาพแบบนี้ขึ้นมา ล่าสุดคุณผู้ชมทางร้านเขาก็รู้ว่ามีการเอาบิลเนี้ยไปแชร์ ร้านชี้แจงแบบนี้ว่าบิลเนี้ยมันเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม มีลูกค้า อยากฟัง
ถึงสิบคนเข้าไปแล้วไปสั่งน้ำลำไยดื่ม
เขามีโปรโมชั่นน้ำลำไยสิบแก้วราคาสองร้อยห้าสิบบาท
เพื่อเป็นการช่วยเหลือกเกษตรกรผู้ปลูกลำไย
ลูกค้าก็เลยถ่ายบินอันนี้ลงไปขำ
แล้วมีคนไปตีความว่าเอ้ยขายเหล้าเบียร์แล้วไปเขียนลำไยแทน

แก้วสองร้อยห้าสิบบาทนั่นแปลว่าตกแก้วละยี่สิบห้าบาทถูกไหม

แล้วหารยังไงให้ลงแปดร้อยเจ็ดบาท
เนี่ยผมก็นั่งหาเหมือนที่คุณคิด

คุณผู้ชมช่วยหารหน่อยพวกผมอาจจะไม่เก่งเลข
ต่อนะร้านยืนยันว่าอย่าไปตีความอย่างนั้น
ไอ้บินนี้เขาขายลำไยจริงเพราะเขาซื้อจากเกษตรกร
ลำไยหนึ่งแก้วยี่สิบห้าบาทแต่เขามีโปรโมชั่นนะ

ก็จะอยู่ที่ราคาอย่างที่บอกไป

หรือหนึ่งโปรราคาสองร้อยห้าสิบบาท

ทีนี้เรากำลังคำนวณว่าสมมุติถ้าเขาซื้อสองโปรคือห้าร้อย

ถ้าสี่โปรต้องเป็น หนึ่งพัน แต่ราคาในบินทำไมเป็น แปดร้อยเจ็ด บาท
ถ้าเอาแปดร้อยเจ็ดบาทตั้งหารด้วยสามมันก็ไม่ลงอะ

ถ้าสมมุติเขาซื้อลำไยสามโปสามโปสองร้อยห้าสิบคูณสามต้องเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบบาทถูกไหม
แต่มันเป็นแปดร้อยเจ็ดบาทแล้วมันเป็นโปรยังไงอันนี้
เพิ่มเนื้อลำไยนี่ช่วยสามคนช่วยสุดแล้วนะ
ร้านยืนยันว่าไม่ได้เคยขายแอลกอฮอล์
มันเป็นน้ำลำไยจริง
แล้วอยากจะขอให้เพจนี้ลบสิ่งเหล่านี้ออกจากเพจได้ไหม

แล้วหยุดขายแอลกอฮอลตามมาตรการของจังหวัดแล้วจริง
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความเข้าใจผิดนะฮะ
แต่เรื่องนี้ก็ไปถึงหูของท่านภูมิกับการ

ท่านพันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจ
บอกว่ารับทราบแล้วเดี๋ยวสั่งให้เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบ
ถ้าพบว่าไอ้ที่เกิดขึ้นมันเป็นการลักลอบขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลจริง
แล้วออกบินตบตาเจ้าหน้าที่จะดำเนินคดีตามกฎหมาย
ไม่ละเว้นถึงแม้จะมีข่าวว่าร้านนั้นเส้นใหญ่ก็ตาม
ถ้าฝ่าฝืนโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทนะครับ
รีบทำให้กระจ่างเพราะเราก็อยากทราบว่ามันเป็นลำไยจริงหรือเปล่า
ก็นี่ไงน้ำลำไยแบบโปร
รู้แล้ว สามคือสามทาวเวอร์ ไม่รู้แล้วอันนี้อันนี้ก็แบบพี่ก็อาจจะเป็นไปได้ลำไยไหทองคำไง

เกี่ยวไหม เอาช่วยน้องหน่อย